สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะถือว่าเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลง
มีการโยกย้ายของดาวใหญ่ถึงสองดวงด้วยกันนะคะ
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
โดยเฉพาะห้าราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีรับช่วงดาวย้ายในเดือนมีนาคมนี้เลยค่ะ
ราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่ห้าในเดือนมีนาคมนี้นั่นก็คือ
ชาวราศีกรกฎค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
ดวงชะตาของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ
โดยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะดวงชะตาจะดีทั้งเรื่องของการงานและการเงิน
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินถือว่าดีมากมากเลยนะคะโอ้โหบอกได้เลยว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้
มีเกณฑ์รับทรัพย์อื้อซ่าอย่างแน่นอนค่ะส่วนเคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีกรกฎหาโอกาสในการไปทำบุญช่วยเหลือคนชะลายากไร้
เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาที่ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สี่
นั่นก็คือชาวราศีเมทุนค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาค่ะ
สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังกำลังจะกลายเป็นความจริงในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะดวงของคุณมีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์นะคะ
เคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะหมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีเมทุนค่ะ
ไปทำบุญถวายปัจจัยค่าไฟให้วัดเท่ากับอายุย่างนะคะ
เพราะว่าอนิสงส์จะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้ารุ่งเรืองค่ะ
ส่วนราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สามนะคะนั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
หลังจากที่ดาวมริตยูนะคะมีการโยกย้ายราศีออกจากดวงชะตาของชาวราศีเมษไป
ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นมากค่ะส่วนในเรื่องของการเงินถือว่าดีมากเลยค่ะ
เพราะว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะจะมีรายได้ไหลมาเทมา
แต่ปัญหาก็คือในเรื่องของรายจ่ายค่ะแต่ถ้าสมมติว่าชาวราศีเมษค่ะ
วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีปัญหาในเรื่องของการเงินนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ
ลับการเสริมดวงชะตาสำหรับชาวราศีเมษนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีเมษ
ไปทำบุญบริจาคเงินให้กับมูลนิธิการช่วยเหลือสังคมหรือว่าการช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยนะคะ
เพราะว่าอานิสงส์จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณก้าวหน้ารุ่งเรืองไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
สำหรับราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สองในช่วงเดือนมีนาคมนี้นั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะ
สำหรับชาวราศรีมีนถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีมากในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ
หากคุณยิ่งขยันก็ยิ่งมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ
ถือว่าดีมากๆเลยค่ะแถมชาวราศีมีนยังมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภในช่วงนี้อีกด้วยนะคะ
ลับการเสริมดวงชะตาสำหรับชาวราศรีมีนนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีมีนหาโอกาสในการไปไหว้พระปิดทองพระปางสมาธิค่ะ
เพราะว่าอานิสงส์จะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้ารุ่งเรืองนั่นเองค่ะ ส่วนราศีที่ดวงดีที่สุด
ดีเป็นอันดับที่หนึ่งในเดือนมีนาคมนี้นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาโดยรวมดีขึ้นอย่างมากๆไม่ว่าจะทำงานแนวไหนนะคะ
จะเป็นเจ้าของธุรกิจจะทำงานประจำงานราชการถือว่าดีแบบทั่วหน้าเลยค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะบอกได้เลยค่ะว่าความขยันเท่านั้นค่ะ
ที่จะทำให้คุณร่ำรวยขึ้นมาได้นะคะเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีมังกรไปทำบุญช่วยเหลือคนพิการค่ะเพราะว่าอานิสงส์จะส่งผลหนุนนำ
ทำให้ดวงชะตาของคุณที่ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ